คุณผู้ชมคะจำได้ไหมน้องชาบาแก้ว
แล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ได้นะคะน้องเสียใจมากตอนนั้นน่ะ
ถึงขั้นขนาดเป็นโรคซึมเศร้าคือเงียบขรึมไปเลยจากเด็กที่แบบสดใสร่าเริง
หลังจากเกิดเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะมีคนมาช่วยเหลือยื่นมือมาช่วยน้องมากมาย
หนึ่งในนั้นคือพี่หมิวคุณเขมสอนหนูขาวผู้ประกาศไทยรัฐทีวี
ที่ยื่นมือเข้าไปช่วยจนวันนี้ค่ะน้องยืนหยัดได้แล้ว
วันนี้น้องชบาแก้วสามารถเปิดร้านขายยำค่ะ ช่วยแม่แล้วก็หาทุนเรียน
น้องชบาแก้วสัญญานะคะว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวัง ค่ะ
นี่เห็นไหมคะ น้องตัวน้อยๆกำลังทำยำนะคะ ให้กับลูกค้า
ภายใต้ร้านยำที่ชื่อว่า ยำแซ่บซีดบายชบาแก้วค่ะ
น่าทานมากนะคะเนี่ยพิกัดร้านนี้อยู่ซอยต้นสนที่บ้านค้องปากทางนะคะ
ปากทางบริเวณตรวจสภาพรถโพธารามคือเข้ามาได้สักประมาณสามร้อยเมตรอะ
ร้านเนี่ยสังเกตดีดีอยู่ทางขวามือนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
ที่ตำบลบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
ไปเจอร้านปุ๊บคุณผู้ชมก็จะเห็นสองแม่ลูกนะคะ
ช่วยกันขายยำอยู่ในร้านก็คือนางสาวดวงสุดายอดทรงตระกูลนะคะ
กับเด็กหญิงอังสุมารินคงไทยหรือว่าน้องชาบาแก้วนั่นเอง
ดูสิสองแม่ลูกทั้งคู่ช่วยกันปรุงยำตามออเดอร์นี่นะคะ
เมนูเด็ดของร้านก็คือมียำเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ เมนูเลยนะ
เยอะมากอยากทานอะไรล่ะมีให้เลือกหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นยำปูม้า ยำปลาหมึก ยำผลไม้ก็มี ค่ะ ค่ะ
ยำกุ้งสดก็มานะ คะกุ้งสุกก็มีเหมือนกัน ค่ะ
ค่ะ หิวแล้วค่ะ นะคะบอกเมนูก็หิวแล้วคุณผู้ชม อาหารจาน ยำมีรสชาตินัวค่ะ น้ำลายแตกค่ะ เออ โอ้
แซ่บจัดจ้านถูกปากคนไทย ราคาไม่แพงจริงๆ เพราะว่าเริ่มต้นใน ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง อ๋อ
ใครก็ทานได้ ยี่สิบบาทถูก มากนะคะลูกค้าสายยำอิ่มอร่อยในราคาย่อมเยานะคะ โอ้ถูก มาก อืม
ที่ร้านน้องบอกว่าใช้วัตถุดิบในสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
แม่น้องชาบาแก้วยังบอกด้วยนะคะ

ก่อนหน้านี้น้องทำช่องยูทูปของน้องเอง
ก็มีการรีวิวอาหารต่าง
สุดท้ายเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาในการทำร้านยำค่ะ
ก็มีการดัดแปลงสูตรน้ำยำขึ้นมาใหม่
ราคา ขายในราคาที่ทุกคนสามารถมาอิ่มอร่อยได้
ตามโซโลแกนของทางร้านก็คือ สโลแกนน่ารักอะ

อิ่มอร่อยกับร้านยำของน้องได้แล้วนะคะ
ขณะที่น้องชาบาแก้วบอกว่าหนูอยากขอบคุณพี่เข็มมาสอน
ที่เคยมอบเงินช่วยเหลือหนูเอาไว้
ซึ่งวันนี้หนูได้นำเงินส่วนนั้น
มาต่อยอดเปิดร้านยำเพื่อหารายได้เพิ่ม

แล้วก็หาทุนการศึกษาของตัวหนูเอง
หนูขอสัญญาว่าเงินของพี่เขมสอน
และทุกคนที่ช่วยเหลือจะไม่สูญเปล่า
จะไม่ทำให้ผิดหวังในตัวหนู
และอยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่าน
มาลองชิมยำทาโกยากินะคะ

ทีนี้ใครอยากไปทานก็ลองดูได้นะคะ
ลองไปที่โพธารามนะคะราชบุรีค่ะ